เมื่อวานนี้โหหลายคนตกออกตกใจนะคะ

คือจุดเกิดเหตุก็คือโครงการ๒๒แล้วก็โครงการ๒๕
บริเวณนั้นเขาขายเรื่องของสินค้าหัตถกรรม

นี่เป็นภาพที่บรรดารถดับเพลิงเข้าไป
แล้วก็ช่วยกันดับเพลิงเอาแบบล่าสุดก่อน
ก็คือสามารถดับเพลิงได้สำเร็จแล้วนะคะ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องของความเสียหาย
ที่จะต้องลงพื้นที่ไปสำรวจกันต่อนะคะ
แล้วก็เห็นบอกว่ามีการตั้งจุด

สำหรับผู้ค้าที่ได้รับความเดือดร้อน
ได้รับผลกระทบจากเหตุเพลิงไหม้นะคะ

เดี๋ยวจะต้องมีการเยียวยาช่วยเหลือกันเบื้องต้นนะคะ

สำหรับที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้
โครงการ ยี่สิบสอง แล้วก็โครงการ ยี่สิบห้า ของตลาดนัด
จตุจักรเมื่อคืนเนี่ยไฟไหม้หนักเลยนะคะ

ระดมรถฉีดน้ำเข้าไปสกัดเพลิงไม่ให้ลุกลามนะคะ
เบื้องต้นสำหรับร้านค้าที่ได้รับความเสียหาย
ตอนนี้นับไปนับมาแล้วก็มีมากกว่าร้อยสิบแผงค้าเลยทีเดียวค่ะ
ช่วงเช้าที่ผ่านมากองอำนวยการตลาดนัดจตุจักร
ก็เลยมีการจัดตั้งศูนย์ผู้ช่วยเหลือผู้ประสบภัย
เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ที่เป็นผู้ค้าเนี่ย
มาลงทะเบียนเพื่อรับความช่วยเหลือในเบื้องต้น
คือเมื่อเช้าเนี่ยมีคนมาลงทะเบียนเยอะนะคะ
โดยเฉพาะหนึ่งท่านที่ก็เป็นผู้ที่ประสบภัยแล้วก็น่าเห็นใจ
ก็คือเจ้าของร้านกรอบรูป
คืออย่างที่บอกไปว่าบริเวณโครงการ ยี่สิบสอง กับ ยี่สิบ
บริเวณนั้นเขาทำเรื่องของหัตถกรรมต่างท่านนี้แหละค่ะ
เจ้าของร้านขายกรอบรูปน่าเห็นใจนะคะ
เล่าให้ผู้สื่อข่าวของเราก็คือคุณสุดปรีดามหายศ
เล่าแบบนี้บอกว่า คือตอนนั้นเนี่ยเธอทราบข่าวว่าไฟไหม้ตลาด
เมื่อคืนตกใจมากรีบวิ่งมาดูร้านของตัวเอง
แต่ตอนมาเห็นคือมันไม่ทันการแล้วค่ะ
เพราะภาพแรกที่เห็นก็คือทุกอย่างมันไหม้ดำเป็นต่อตะโกไปหมดแล้ว
ตอนนั้นในใจบอกเลยนะไม่รู้จะทำยังไงต่อไป

เธอบอกว่าคือเธอค้าขายในตลาดนัดจตุจักร
รายได้ทั้งหมดถือว่าเป็นรายได้หลักของครอบครัว
กับครอบครัวขายของที่นี่มาเกือบสามสิบปี
คือตลาดนัดจตุจักรเปิดมาตั้งแต่ปี สองพันห้า
ก็สามสิบกว่าปีแล้วเธอขายมาเกือบสามสิบปีแล้ว
คือตั้งแต่ตลาดนัดจตุจักรเปิดแรกเลยนะคะ
ที่ผ่านมาพบว่าสายไฟมันเก่ามาก

อันนี้น่าจะเป็นหนึ่งในสาเหตุด้วยหรือเปล่า

แต่เธอบอกว่าไม่เคยได้รับการแก้ไขเลยนะ

ไม่เคยได้รับการแก้ไขจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ว่ามีการไปเปลี่ยนสายไฟใหม่อย่างไร
จนกระทั่งมาเกิดเหตุเมื่อคืนนี้

ก็จะมีไฟช็อตตามเสาไฟฟ้าอย่างนี้สายไฟ

แล้วไปแจ้งเขาเขาก็เอามาก็เต็ปมาพันลงไป

สายไฟเก่ามากเลยอยากให้เปลี่ยนสายไฟใหม่
เรื่องของเรื่องสายไฟมันเปื่อยใช่ไหม
ลวดสีไปสีมาไฟมันก็แว๊บหล่นลงมา
ก็ไปแจ้งเขาตั้งนานเนี่ยเขาไม่มาทำ

แล้วสก๊อตเทปพันพันแล้วก็ลงมา
สวนนี่มันก็สามสิบปีเลยแล้ว มันก็ยังไม่มาเปลี่ยนสายไฟ
ทีนี้ช่วงเช้าที่ผ่านมาสายๆอะค่ะเนี่ยค่ะ
พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง

ท่านเองก็เดินทางลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ
ไปพูดคุยไปให้กำลังใจกับพ่อค้าแม่ขาย
ที่เขาเองก็ได้รับผลกระทบจากเหตุเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้น
สรุปเบื้องต้นแบบนี้เรื่องของมาตรการการช่วยเหลือ
แนวทางด้วยกันแนวทางแรกก็คือ
จ่ายเงินเยียวยาให้แก่กลุ่มผู้ค้า
ทั้งร้อยสิบร้านค้าที่ได้รับผลกระทบจากเหตุเพลิงไหม้

คือจะจ่ายให้เร็วที่สุดภายในวันศุกร์นี้

ตั้งเต็นต์ชั่วคราวให้กับผู้ค้าร้อยสิบร้านค้า
ได้ขายของก่อนวันศุกร์ที่จะถึงนี้เช่นเดียวกัน
เพราะว่าเขาไม่มีที่ทางในการค้าขายแล้วนะคะ
ข้อสามจะรับผิดชอบค่าก่อสร้างร้านที่เสียหายให้ทั้งหมด
ว่าจะใช้เวลาสักประมาณสองเดือนน่าจะแล้วเสร็จ
ข้อสี่งดเว้นค่าเช่าสำหรับผู้ค้า
ที่ได้รับผลกระทบจำนวน๑๑๐ร้านค้าเป็นเวลา๑ปี

สำหรับสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้นั้นเนี่ย
เบื้องต้นบอกว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร

รอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งค่ะ